ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักครับ
คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุเพียงครั้งเดียว
เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของใครต่อใครมาหลายคนแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ

โดนรถชนตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
ทำให้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทาสองเดือน
คนเป็นแม่ล้มเพียงครั้งเดียว
ก็ต้องนอนติดเตียงไปอีกสองเดือน

คู่นี้มีผลกระทบซึ่งกันและกัน

มีผลกระทบต่อสมาชิกคนอื่นในครอบครัวด้วยแน่นอนครับ

ตอนที่โต๊บอายุ สิบเอ็ด ปี
ระหว่างที่เขาเดินกลับบ้าน
รถมาแต่ไหนไม่รู้มันก็ชน
ชนปั๊บปั๊บกระเด็นทีนี้มันสลบไปเลย
หลังที่โต๊ะถูกรถชนเป็นเจ้าหญิงนิทราได้สองเดือน

ติ

บ้านของเรามีกันอยู่ห้าคนค่ะ

แล้วก็ตอมแปมเป็นลูกหนูค่ะ
ทุกวันนี้ทำงานแบบทุกอย่าง
ขูดมะพร้าว ช่วยกันทำกับแม่
ใส่ถุงยี่สิบบาทไปขาย
รายได้ก็พอให้หลานไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อข้าวกิน
แต่

หลังจากรถชนตอนนั้นก็ถ้านั่งตรงๆถ้านั่งตรงๆมันจะปวดไปหมด
ก็เลยหยุดเรียนตั้งแต่ป สี่นั่นแหละ
ฉันชื่อนางบุญชูจันงาม อายุหกสิบปี
ทุกวันนี้ทำอะไรก็ทำหมด

ชีวิตยายลำบากเลี้ยงหลายคน
เป็นเสาหลักของบ้านคนเดียว
แย่ที่สุดตอนที่ยายมาล้ม
วันนั้นนะจะเดินไปนั่งหน้าบ้าน
ก็เลยไปสะดุดไอ้ก้อนหิน
พอล้มแล้วก็ขยับมือขยับขาไม่ได้

ชัย ยายเป็นไรยาย
เราไป

อุ้มยายขึ้นไปโรงพยาบาล
ช่วงที่แม่ทำงานไม่ได้อะไรไม่ได้ทำให้ตอนนั้นในบ้านไม่มีเงินเลยอะไรเลย

ไปเอามะพร้าวมาไว้ขูดขายใน
ก็ไปเอาก้านมะพร้าวแล้วก็ไปหานุ่น
แล้วก็เก็บขวดแล้วก็ทุกอย่าง
พยายามหาเงินให้หลานไปโรงเรียนให้ได้
ได้ลูกไปโรงเรียนอย่างนี้ก็แม่กินอะไรกิน
ตอนนั้นทำงานไม่ได้เต็มที่
ต้องวิ่งกลับมาดูแม่ด้วยไปทำงานด้วย
หาข้าวหาน้ำแล้วก็ทำกับข้าว
แล้วก็ร่างกายมันอ่อนเอ
ถ้าทำงานหนักๆยกหนักๆนี้
มันเจ็บเอวมาถึงกระดูกสันหลัง
ถ้านั่งตรงๆจะปวดไปหมด
สันหลังมากระดูกเอวนี่แหละ
ทั้งเหนื่อยทั้งท้อ
ชีวิตคนเรามันทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
สงสารพวกหลานๆสงสารแม่

งั้นเราต้องวิ่งหาเราต้องอย่างนี้นะ
ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นเขา
ถ้าขาดเสาหลักเหมือนหนูไปแล้วแม่แกจะอยู่ยังไง
พอยายล้มปุ๊บยายทำงานไม่ได้

นาโต๊ะก็ไปทำงานไม่ได้เพราะว่าต้องดูยาย
ตอนนั้นมันแย่ที่สุดของชีวิตเลยเพราะว่าที่บ

ผมกับน้องเลยตัดสินใจ
ทุบกระปุกเอาเงินที่อาเก็บไว้ไปโรงเรียน

ผมเห็นยายกับน้าทำงานหนักครับ ทำงานหนักมาตลอดเลยเพื่อผมกับน้อง
ผมอยากจะทดแทนบุญคุณน้ากับยายครับ

เก็บของเก่ามาครับ เราโตแล้วเราพอทำได้เราก็ทำ
บางครั้งก็ได้เยอะบางครั้งก็ได้น้อยเอามาผสมเรื่อยๆ
แล้วก็เราเก็บเงินไปซื้อยาเอามาให้ยายกับน้าค่ะ
ทุกวันนี้ผมตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้ดูแลน้ากับยาย ผมฝันไว้ว่าอยากให้ยายเดินได้อยากให้น้ามีสุขภาพแข็งแรง แบบว่า
ผมฝันว่าอยากให้ยายเดินได้
นะถึงเราจะจนขนาดไหนเราก็ต้องสู้

น้ากับยายเป็นเหมือนพ่อแม่ครับ
ว่าแกหาทุกอย่างให้เรา

ให้แต่หลานเรียนสูง
ก็จะได้ดูแลตัวเองได้
ถ้ามีเงินสักก้อนจะ
เอาไว้ให้ทุนการศึกษาหลานและลูก
แล้วก็ไอ้ส่วนหนึ่งก็เอาไปให้ไอ้

ในห้าชีวิตนี้ประกอบไปด้วย
คนแก่ ผู้หญิง แล้วก็เด็ก
เขาปกครองดูแลซึ่งกันและกันครับและสิ่งสำ
เห็นในภาพชีวิตนั้นก็คือ ความรักความอบอุ่น
ที่เขาเห็นใจซึ่งกันและกัน
เกิดขึ้นท่ามกลางความยากจนครับ
แต่เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันให้ได้
ครอบครัวของคุณยายชูยายชูสวัสดีครับ

สวัสดีเด็กนะลูกนะ

เหมือนกับที่ผมถามอยู่ในใจนะครับว่า
ผู้ชายในบ้านหลังนี้นอกจากเด็กสองคนนี้

พี่สามคนก็ตายหมด

คุณตาก็ตาย ตั้งแต่เล็กลูกเล็ก
และยายก็ต้องเป็นคุณแม่แล้วก็เลี้ยงลูกมาอย่างนี้
ทั้งพ่อเลี้ยงลูกหลานไป

ทำงานทุกอย่างเลยตั้งแต่คุณตาจากไป

ขึ้นมะพร้าวขึ้นหมาก

ได้หมดไถนาอะไร เกี่ยวข้าวดำ

รายได้ตอนนั้นดีได้เก็บได้สะสมไว้
ให้ลูกหลานเรียนลูกเรียน
จากที่เคยพอมีเงินเก็บอยู่บ้างใช่ไหม

แล้วยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้เราฟัง
เกิดอะไรขึ้นก็เพราะไอ้ ไอ้โต๊บโดนรถชน เลยเอาไปรักษา
ไอ้โต๊ปโดนรถชน

เจ้าของรถเขาก็ช่วยด้วยอะไรด้วย

เราไปเฝ้าลูกถ้าไม่มีเงินไปซื้อกิน

แล้วอยู่นานอยู่นานไหมล่ะ

กระเดี้ยเลย ตอนนั้นยายยังไม่เป็นอย่างนี้ ไม่กระดิกกระเดี้ย

เริ่มออกละออกไปออกมา
ด นี่พอไอ้โต๊ะฟื้น
ฟื้นได้เดือนสองเดือนทีนี้ก็
พี่สาวก็เอาเจ้าเซฟมาทิ้งอีก
เฟฟอยู่ได้เท่าไหร่แล้วถึงได้มีซีมาอีกคนนึง
เจ้าเซฟไปอนุบาลหนึ่งไอ้เจ้าซีก็มาอีก
เรารู้สึกยังไงตอนนั้นที่พอเห็นหลานคนที่สองอะ
คิดว่าต้องสู้ต่อไป
ถึงเขาเอามาทิ้งยังไงก็สายเลือดของเรา

เลี้ยงกัน มาเรื่อย มา ด้วย น้ำพักน้ำ แรงของผู้หญิงเพียงคนเดียวนะครับ
แล้วตอนนั้นระหว่างที่เลี้ยงหลานด้วยเลี้ยงลูกสาวคนเล็กด้วย

จ้างเขาไปเก็บมะขามมาก็เกะขาย
เอาเม็ดออกแล้วแกะเนื้อมะขามขาย

ก็มะขามเปียกเนี่ยนะครับมะขามปั้นเนี่ยนะมาแกะขาย

เก็บมะขามแล้วหนึ่งอาชีพแล้วแล้วอะไรอีกยาย
ลูกไปเก็บมิ้วเก็บมะพร้าวมาทุกอย่างเอาหมด

ก็คือวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่บอกว่าล้มไปที่โอ่ง
เดินไปเฉยไปสะดุดเลย
ยกขาขึ้นไม่ได้ข้างหนึ่ง
หลุดไปไปตะคุบเอาโอ่งน้ำ
ไปหัวอยู่ในโอ่งน้ำไป

ตุ๊บมันมาจากไหนไม่รู้มาเห็นยายลงมันก็ร้องตะโกน

มันก็เลยอุ้มยายลากยายใส่รถใสไปโรงพยาบาล ครั้งนี้แหละ
ที่บอกว่าแม่ก็พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนานเป็นเดือน กี่เดือนนะจ๊ะสอง เดือน จ้ะ สอง เดือน สองเดื
จากที่คุณยายเคยเป็นเสาหลักคนแรก
พอเสานี้ล้มปั๊บโต๊ปต้องยืนขึ้นมาให้ได้ ค่ะ
ก็วิ่งหาของขายผักอะไรก็ขายเสร็จอะไรเสร็จ
ขี่จักรยานขายเสร็จอะไรเสร็จก็
ไปวิ่งไปดูแม่เขาโรงพยาบาลทำกับข้าว
ให้หลานไปโรงเรียนตอนเช้า
ตอนเย็นทำเสร็จอะไรเสร็จ
วิ่งไปทำกับข้าวหาเงิน
แล้วก็ดูหลานด้วยดูเด็กด้วย

มันก็ได้แค่สามร้อยนั่นก็ได้แค่สองร้อยอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่ามันมีผลกระทบมาตั้งแต่ที่เราผ่าตัด
ผ่าตัดนั่นดามเหล็กดามอะไรมากขนาดไหนฮะ
ดามทั้งอีกข้างหลังแล้วก็ข้างหน้า

ก็ถึงได้มีปัญหาเพราะว่ามันทั้งหลังทั้งกระดูกอะไร

ทีนี้ก็เวลาเดินเวลาเดินนานๆไปมันก็เจ็บปวด
ก็ต้องสู้ลุกขึ้น
กลัวหลานไม่ได้ไปโรงเรียนไม่มีเงินไปโรงเรียนอย่างนี้ค่ะ
อีกหนึ่งหน้าที่ที่ผู้หญิงที่ชื่อว่าโต๊ปนี้ไม่เคยละเลยเลย
นั่นก็คือ ทำหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดีต่อแม่ ไม่

ก็เลยแบบไม่กล้าให้แกอยู่คนเดียวแกล้มบ่อย
ก็เลยต้อง ต้องเอาแกไปด้วยอะไรไปด้วย
เห็นบอกว่าบางวันนี้ไปเก็บขยงขยะ เด็ก ค่ะ
เด็กก็กระเตงบุเรงบุเรงกันไป

ยังไงก็ขอให้ได้นั่งอยู่ใกล้ให้เห็น
คือไม่ทิ้งไม่ให้คลาดสายตาว่างั้น

รักแม่คนนี้มากแค่ไหนครับ
รักมากรักแบบเท่าชีวิตเราเลยค่ะ

ค่ะ
ครอบครัวนี้นะที่น่าปลื้มใจอีกอย่างหนึ่ง
บอกว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะ

เห็นบอกกระเตงกันไปเก็บขยะกันเหรอลูก

ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้เหรอลูก

ใครที่เป็นเด็กวัดด้วยลูกใคร
ซี่จันทร์ถึงศุกร์ครับผมเสาร์อาทิตย์ตอนเช้า

คือซีจะตามหลวงพ่อไปอย่างนี้เหรอลูก?

ทำไมหนูชอบไปกับหลวงพ่อลูก
เพราะว่าไม่มีใครช่วยถือของหลวงตาครับ

เห็นบอกว่าเวลาที่หลวงตาให้สินให้พรเราก็พนมมือด้วยเหรอลูก

จากภาพชีวิตนะครับสองคนพี่น้องนี้
ทุบกระปุกออมสินด้วยในวันนั้น
มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา

ยายไม่สบายค่ะ

คือยายก็ไปทำงานไม่ไหวแล้วไม่สบาย

คุยกันว่ายังไงในวันนั้นเล่าให้เราฟังสิลูก
คุยกันบอกว่าสภาพครอบครัวเราเป็นอย่างนี้
เงินเราในกระปุกก็พอมีอยู่
น่าจะทุบช่วยเหลือครอบครัวได้
เอาไปซื้อยาให้ยาย
มารู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่เขาทุบกระปุก มารู้ตอนที่เขาทุบกระปุกออมสิน แล้วพอรู้แล้วยายรู้สึกยังไง
เด็กคนนี้มันมีสมองคิดดี

ขโมยใครถามหลานอย่างนี้
ถ้าขโมยเขานะไปเอาไปให้เขาคืน
ถ้าไม่ขโมยก็ไปซื้อกับข้าวซื้อข้าวมาหุงให้น้องกิน
แค่นี้แหละพูดแค่นี้ยายก็หลับไปอีกเลย

ก็คือเป็นลูกของโต๊ปนี่

เขาล่ะ ก็พ่อเขาไปตั้งแต่สี่เดือน
เขารับภาระครอบครัวไม่ได้
รับภาระครอบครัวไม่ได้เขาไปตั้งแต่สี่เดือนเขาก็ไม่มา
ครับ นี่ผู้ใหญ่
พี่สาวเขาเอา พี่สาว
พี่สาวเขาบอกว่าให้หนูกู้ให้สี่พัน
ทีนี้เขาว่าเขาจะรับผิดชอบเอง
นี่หนูก็เลยกู้มาให้เขาเขาก็ไม่รับผิดชอบ
นี่ก็ไปยืมกับผู้ใหญ่พันห้า
พันห้าให้เด็กไปเรียนก็ ตกมันห้าไป
มันห้า ห้าพันห้า ทั้งหมด
ตีซะทั้งหมดเลยหนี้ในครอบครัวนี้นะ

แต่เราก็ไม่มีใช้ให้เขาเราก็
โถแม่คุณ มันเยอะสำหรับครอบครัวเราไหมถามจริง

ไม่มีไม่มีให้เขา
ไม่มีให้เขาไม่รู้จะทำยังไง
นอกจากหนี้ห้าพันห้านี่แล้วเนี่ยแล้วบ้านช่องล่ะครับ
บ้านช่องห้องน้ำไม่มี

เวลาเข้าห้องน้ำก็จะเอาไฟฉายส่งไป
เห็นบอกว่าบ้านที่อยู่ก็ไม่ได้แข็งแรงใช่ไหมครับ

เป็นยังไงบ้างสภาพบ้านอะยายจ๋า
ทรุดโทรมบ้าง

แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยอยู่มานานแล้ว
นานแล้วตั้งแต่พ่อแม่อยู่
ฝาบ้านถ้าเกิดว่าลมมาแรงเป็นไงฮะ

มันก็พังมันก็ปิวเลยก็บางทีก็ปิว

คุณผู้ชมครับวิกฤตชีวิตของบ้านหลังนี้นะครับ

นั่นก็คือน้ำใจของคนในบ้านนะครับ

มันทำให้ผมเนี่ยได้เห็นถึงความรักที่พวกเขามีต่อกัน
แต่โชคดีนะฮะที่ยายชูยังมีฮีโร่ตัวเล็กเข้ามา
นี่จะพูดถึงว่ามันเหมือนความโชคร้าย

ส่งเด็กน้อยเข้ามาเป็นกำลังใจและขวัญให้กับบ้านหลังนี้
วันนี้จึงมาขอโอกาสที่เวทีเกมต่อชีวิตแห่งนี้ครับ
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณยายชูนะครับ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้หรือไม่
กับเงินหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเซฟขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเอาภาษาไทยให้น้องเซฟครับ
พูดชัดดีกว่าใคร